ไปกันต่อคุณผู้ชมค่ะจากข่าวนี้น่ายินดี
แต่ว่าข่าวนี้คุณผู้ชมเป็นข่าวเตือนใจ

ถึงขั้นที่คุณแม่ของคุณเบ้นเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาล
ผู้ชมดูเนี่ยหนักเลยค่ะ

คุณแม่ไปซื้อของในห้าง
แล้วก็กำลังจะเข็นรถเข็นลงจากทางเลื่อนปกติเลย

ล้อรถเข็นมันไม่ล็อกกับทางเลื่อนไง
ก็เลยทำให้รถเข็นเนี่ยลากตัวคุณแม่ลงมาตลอดทางด้วยความเร็วอะคุณ
ทำให้หน้าของคุณแม่กระแทกกับรถเข็นเข้าอย่างแรง

คุณแม่เนี่ยเขาเคยทำบอลลูนหัวใจ
แล้วก็ต้องมีการกินยาละลายริ่มเลือด

แล้วก็มีแผลฟกช้ำตามร่างกายอีก
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งสามวัน

แล้วก็จะขอดูแลค่าใช้จ่าย

เงียบหายไปเลยหายกริ๊บไปเลย

ที่ออกมาเล่าเนี่ยนะไม่ได้จะอะไรเลย
แค่อยากให้ทุกคนระมัดระวังอุบัติเหตุแบบนี้

ก็เคยเจอเหตุการณ์ล้อรถเข็นที่มันไม่ล็อกแบบนี้เหมือนกัน
อยากให้ทางห้างตรวจสอบอุปกรณ์ดี
ก็จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกกับคนอื่นด้วย

เคสของคุณแม่เนี่ยครอบครัวดูแลได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
แต่ถ้าเคสแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ล่ะ

ถ้าเขาเจ็บตัวแบบนี้ก็ต้องไปหาหมอก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการรักษา
ก็อยากจะให้ทางห้างมารับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยอะไรแบบนี้
อันนี้จริงทุกคนต้องระวังนะ
แล้วยิ่งผู้สูงวัยถ้าเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย

จริงเราไปทำบอลลูนหัวใจมาด้วยนะคะ
ส่วนตัวได้คุยสอบถามนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือ
คุณเบ้นบอกว่าหลังจากโพสต์ไปเนี่ยก็ยังไม่ติดต่อมานะ
แต่ว่าพรุ่งนี้รู้สึกว่าคุณเบ้นจะออกงานอีเวนต์
ก็อาจจะไปแบบว่าชี้แจงรายละเอียดตรงนั้น
แล้วก็รอเวลาด้วยเพราะว่าจริงเหตุมันเกิดมาสักพักนึงแล้ว
แล้วก็โพสต์ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าทางเจ้าของห้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ก็ท้ายที่สุดที่ออกมาโพสต์ออกมาเตือนกันก็คือระวังกันไว้หน่อย